เหตุการณ์นี้คนเป็นพ่อเป็นแม่เองก็เจ็บปวดครับ

มิจฉาชีพอ้างตัวว่าเป็นหมอดู
บอกว่าเดี๋ยวจะดูดวงให้โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรล่ะ
แต่ว่าหนูต้องถ่ายรูปโป๊เปลือยของตัวเองมาก่อนนะ
ถ้าอยากเป็นหมอต้องศึกษาเรื่องเพศก่อน

โห แปดขวบ หลอกเด็กแปดขวบฮะ เวลาผ่านไปสามปีภาพที่น้องเคยส่งไปให้กับกลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นหมอดูอะ
มันถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์ ดูสิครับคุณผู้ชม ตำรวจต้องจับให้ได้นะคะ
พ่อและแม่ของเด็กก็เลยมาขอความเป็นธรรมกับคุณปวีนาครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีในพื้นที่ปทุมธานีครับ
พ่อและแม่ของเด็กบอกว่าต้องช่วยหน่อยแล้วล่ะ
ช่วยติดตามจับกลุ่มแก๊งหลอกเด็กในโซเชียลให้หน่อยนะคุณปวีนา
คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีครับได้คุยกับแม่ของเหยื่อบอกว่า
เมื่อปีหกสองตอนนั้นลูกสาวลูกสาวนะครับอายุแปดขวบ
มีแก๊งหลอกเด็กทักมาทางข้อความ
แล้วก็แนะนำตัวอ้างว่าเป็นหมอดูดูดวงได้
แล้วก็ถามว่าหนูโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก

เด็กแปดขวบนะยังไร้เดียงสาอยู่นะครับ

และกลุ่มนั้นที่อ้างตัวเป็นหมอดูเนี่ย
ก็มีคนตอบมาว่าถ้าอยากเป็นหมอต้องศึกษาเรื่องเพศก่อนนะ
แล้วก็บอกว่าหนูต้องถ่ายรูปตัวเองแบบไม่มีเสื้อผ้า

แล้วก็ส่งรูปนั้นมาพร้อมกับบัตรประชาชนนะเดี๋ยวจะดูดวงให้
เด็กก็เชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปส่งไป ค่ะ
มีข้อความแชทกลับมาบอกว่าดูดวงเสร็จแล้ว
นาทีผ่านไปได้ข้อความมาที่บอกว่าหนูจะได้เป็นหมอจริงนะ
แล้วหมอดูคนนั้นก็เงียบหายไปเลยครับ
เวลาถัดมาครับจากปีหกสองที่เกิดเรื่อง
ปี หกห้า เมื่อ สาม กันยายนมี เฟซบุ๊ก ทักแชทมา
แล้วก็ส่งรูปภาพโป๊เปลือยพร้อมกับบัตรประชาชนของน้อง

คราวนี้น้องจำได้ว่าเฮ้ยนั่นรูปฉันนี่น่ะ

แก๊งนี้น้องใช้คำว่าแก๊งแล้วนะครับตอนนี้ ค่ะ
แก๊งเนี่ยข่มขู่ให้ส่งภาพโป๊เปลือยไปให้อีก
ถ้าไม่ทำตามเดี๋ยวจะเอาภาพเหล่านี้ไปแชร์ต่อ
ลูกสาวกลัวมากก็เลยไปบอกพ่อกับแม่แล้วก็พากันไปแจ้งความครับ
ตอนนี้ลูกสาวหวาดกลัวไม่กล้าไปเจอใคร
จากเด็กที่เคยร่าเริงตอนนี้ก็คือเงียบขรึมเลย
แล้วอายุ สิบเอ็ด ขวบครับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ
ดังนั้นคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรม
แล้วก็ฝากเตือนครับให้ทุกบ้านทุกคนทุกครอบครัว
สอดส่องดูแลลูกหลานให้ดีครับ
มีคนเข้ามาทักหาน้องในโทรศัพท์
ว่าโตขึ้นน้องอยากเป็นอะไรคะ
น้องก็เลยตอบไปว่าน้องอยากเป็นคุณหมอค่ะ
ถ้าน้องอยากเป็นคุณหมอน้องต้องถอดผ้านะคะ

เขาส่งมาอีกทีก็คือเป็นรูปผู้หญิงถอดผ้าเหมือนกัน
ถอดถอดผ้าโป๊มาให้น้องดู
เพื่อที่จะบอกเพื่อที่จะบอกน้องว่า
ถ้าอยากเป็นหมอต้องถอดผ้าแบบนี้นะคะ
เพื่อที่ว่าพี่จะได้ตรวจร่างกายของน้อง

ในขณะที่พี่ชายของน้องผู้หญิงนะครับบอกว่า

ไปที่คนที่ส่งข้อความแบบนั้นมามาข่มขู่
แล้วต้องการอยากได้ภาพโป๊เพิ่มเนี่ย

คุณทำไปทำไม ทางนั้นไม่ตอบครับ อืม
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปีนี้นะครับ
แก๊งหลอกเด็กถ่ายรูปโป๊ตอบแชทมาแล้วครับ

ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆอย่ามายุ่ง ฮะ
ถัดมาอีกวันหนึ่งเก้ากุมภาพันธ์ครับ
ภาพโป๊เปลือยของน้องสาวถูกแชร์ส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก

แล้วตอนนี้เนี่ยตัวของพี่ชายเองก็ถูกมิจฉาชีพ
น่าจะเป็นกลุ่มกวนเดียวกันหรือคนเดียวกัน

เอาภาพถ่ายบัตรรอดอที่เขาเรียนรอดอรักษาดินแดนนะฮะ
ไปโพสต์แชร์ต่อครับ
คือเขาเคยโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็มีภาพที่ถ่ายเห็นบัตรประชาชนมีข้อมูลสำคัญด้วย
ไอ้กลุ่มนี้หรือว่าคนนี้
เอาภาพนั้นไปแชร์ต่อแล้วบอกว่า

ทำให้ตัวของพี่ชายเองก็เสียหายไปด้วยครับ
ตัดสินใจแจ้งความเลยแล้วอยากร้องขอ

จะไม่ได้ไปหาหรอกแต่ว่าบังเอิญมันไปเจอพอดี

เหมือนจะไปข่มขู่ผมให้ผมเจ็บแค้นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าผมไปถามเขาว่าบ้านมึงอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
คราวนี้เขาก็ เอาเลขบัตรผมแล้วก็รูปผมในเฟสผมไปแปะ

เพราะเดี๋ยวกลัวบัตรประชาชนจะเสียหายอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางกอกใหญ่ก่อน
เขาไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอบางกอกใหญ่ที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหมครับ

ประสานไปที่ผู้กำกับการโรงพักบางกอกใหญ่ทันทีครับ
และให้พ่อกับแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดขวบ
ไปพบเพื่อแจ้งความเอาผิด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำในเบื้องต้น

คุณปวีนาจะพาพ่อและแม่ของเด็กแล้วก็พี่ชาย
ไปพบกับบิ๊กโจ๊กครับ
รองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ

แล้วก็ให้สหวิชาชีพเข้าร่วมสอบด้วยนะครับ
เพื่อที่จะตามตัวคนก่อเหตุไอ้แก๊งมิจฉาชีพที่หลอกเด็ก
ถ่ายภาพโป๊เนี่ยจับให้ได้โดยเร็ว
ไม่ว่าจะทำคนเดียวหรือเป็นกลุ่มกวน

ก่อนที่อันตรายนี้จะแผ่วงกว้างออกไปนะฮะ